ไปดูพิธีกรรมโบราณของทางล้านนา
ทางเหนือนั่นน่ะเรารวบรวมเอาไว้แล้ว

เราเคยพาไปดูเรื่องราวของพิธีกรรม
จากภาคกลางภาคอีสานและภาคใต้มาแล้ว
แต่ยังไม่มีพิธีกรรมของภาคเหนือสักครั้ง
บัตรนี้ได้เวลาแล้วที่เราจะพาคุณผู้ชม
ไปทำความรู้จักกับพิธีกรรมโบราณ
ที่หาดูได้ยากจากทางภาคเหนือกัน

เริ่มกันที่พิธีกรรมโบราณแรก
กับพิธีเลี้ยงดงเชิญตุงพระบทจังหวัดเชียงใหม่
พิธีกรรมที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
จัดขึ้นที่บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ
บ้านป่าจี้ตำบลแม่เฮียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งผ้าที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือตุงพระบท
ที่มีภาพของพระพุทธเจ้าปางห้ามญาติ

ซึ่งมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างเคารพนับถือ
โดยตุงพระบทนั้นเปรียบเหมือนตัวแทนของพระพุทธเจ้า
โดยชาวบ้านจะชักตุงผืนนี้ขึ้นเสา
จากนั้นชาวบ้านและลูกหลานก็จะทำพิธีเชิญวิญญาณ
ผีปู่แสะย่าแสะมาเข้าทรงเพื่อรับเครื่องเส้นไหว้จากลูกหลาน
ซึ่งพิธีกรรมนี้จะมีการนำวัวควายมาฆ่าเพื่อถวายกับผีปู่แสะย่าแสะ
ที่บริเวณลานโล่งตรงนี้ชาวบ้านจะเรียกว่าดง
เป็นลานที่ใช้นำวัวควายมาเชื่อด
โดยการทำพิธีนี้คนโบราณเชื่อว่าจะทำให้คนที่มาร่วมพิธี
รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวงไม่เจ็บไม่ป่วยอีกด้วย
ไปต่อกันที่พิธีกรรมโบราณหาชมได้ยากกับพิธีสวดเบิกแบบชาวล้านนา
พิธีกรรมที่
คุณผู้ชมเห็นนี้มีชื่อว่าการสวดเบิกแบบล้านนาที่หาชมได้ยากในยุคนี้
โดยการสวดเบิกจะเป็นบทสวดมนต์ที่ใช้ในพิธีอบรมพระเจ้า
หรืออบรมสมโพธิพระเจ้า
ซึ่งการสวดนี้จะใช้สวดในช่วงสร้างพระพุทธรูปใหม่
หรือนำพระพุทธรูปเก่ามาบวชใหม่ก็ได้
โดยพิธีกรรมนี้จะจัดขึ้นในช่วงเวลาตีหนึ่งหรือตีสอง
ซึ่งจะเป็นการสวดมนต์ว่าด้วยเรื่องของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
ที่มีธรรมนองสนอไพร้อและใช้ภาษาล้านนา
ในการสวดให้พระสงฆ์และสามเณรประสานเสียงสูงต่ำสลับกัน
ทั้งนี้การสวดมนต์จะมีการเรียนเสียงนกเสียงไก่
เพื่อแสดงถึงตอนที่พระพุทธเจ้าตัดสรุธรรม
จากนั้นจะทำการสวดเบิกเนธพระพุทธรูป
และสวดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายจนถึงเช้า
เรื่องราวทั้งหมดล้วนเป็นความเชื่อ
และพิธีกรรมโบราณของคนทางภาคเหนือ
ซึ่งล้วนแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล